ล่าสุดได้เจอเต้ายองนะคะเล่าที่มาที่ไปนะคะบอกว่าตอนแรกเนี่ยค่ะที่พี่เบิ้ลโทรมาค่ะ
พ่อเอ๊ตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณเบิ้ลปฐุมราช
คือดาราคนแรกที่เต้ายองคือเปิดทีวีมาแล้วเจอ แล้วตอนที่จุ๊บกันเนี่ยคือพี่เบิ้ลไม่บอกเลย
มีช็อตร้องไห้ด้วยเต้ายองเขามีเคล็ดลับนะคะคือเอาต้นหอมมาเนี่ยค่ะต้นหอมจริงเนี่ยค่ะมาแปะที่ตา
แล้วน้ำตาก็ไหลพากเล่นเก่งมากเลยลูกไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ฮ้องไห้นั่นค่ะมันมันมันบิวอารมณ์มาจากไสค่ะ
คือบิวอารมณ์มาจากต้นหอมครับ

ใช่ครับต้นหอมยาดมยาหม่องอะไรผมเอามาป้ายป้ายนิดๆมันก็จะแบบ มันมันแสบ
เอื้อยนึกว่าอิน
มันก็มันก็มีอินแน่
เพื่อนไม่ได้บอกเลยนะว่ามีฉากจูบมีฉากอะไร

ติดตามตั้งแต่อยู่ในทีวีเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นภาษาอีสานคลาสสิกค่ะ มันแสบอีจี ตื่นเต้นแท้เออ จัง สี่นะคะ เอ็นดู เอ็นดูค่ะ อืมเออเออ น่า รักดี เนาะ ใช่